ส่วนที่จุดคัดกรองที่ ห้า สะพานช้างโรงสีก็ปล่อยแถวให้ประชาชนได้เข้าไปพื้นที่ชั้นในได้อีกแค่ สี่พัน คนนะครับ
เราจะไปติดตามบรรยากาศที่นั่นจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ เชิญครับ
ตรงบริเวณจุดคัดกรองที่ห้าบริเวณนี้นะครับคือสะพานช้างโรงศรีนะครับ
ตอนนี้ก็ได้มีการปล่อยแถวประชาชนให้เข้ามาในบริเวณพื้นที่ด้านในของการจัดงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับ
ซึ่งในวันนี้นะครับก็มีประชาชนจำนวนมากที่มาเข้าแถวรอนะครับ
เพื่อที่จะเข้าไปในบริเวณพื้นที่ชั้นในนะครับโดยประชาชนที่เข้ามาบริเวณนี้จะแยกเป็นสองแถวนะครับ
คือฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาหลังจากนั้นก็จะได้รับสติ๊กเกอร์จากจิตอาสานะครับ
เพื่อที่จะติดไว้แล้วก็ให้รู้ว่า ประสบกรณิกรที่ติดสติ๊กเกอร์นี้คือคนที่ผ่านเข้าไปเป็นพื้นที่ชั้นใน
เพื่อที่จะไม่ให้ปะปนจากภายนอกนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับ ผู้คนที่ได้เข้าไปยังพื้นที่ด้านในนะครับ
ว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่เขาต้องรอมาเป็นเวลาตลอดทั้งวันหรือบางคนนั้นต้องรอ สองถึงสาม วันเลยทีเดียวครับ
เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับ คุณคุณพี่ครับตอนนี้เราได้เข้ามาแล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะก็อยากมามาตั้งแต่เมื่อวาน

พี่มาจากหาดใหญ่ มามา

เราอยากจะบอกอะไรถึงพี่ๆน้องๆด้านหลังของเราไหมครับว่าเขาเขาที่เขาไม่ได้เข้ามาครับอยากจะบอกอะไรกับเขาบ้าง
ก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยากให้เขาเข้ามาทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดยังไงก็ยังอีกสี่พันคนแล้วก็
ด่านจุดคัดกรองกองอื่นๆก็ยังมีเหลือนะคะแล้วก็อยากจะ บอกว่าถ้ามาได้มาดี ภูมิใจ

นี่นะครับก็มีความรู้สึกของประชาชนที่ได้เข้าไปยังพื้นที่ด้านในนะครับแล้วก็ทางด้านขวามือของผมนะครับก็จะเป็นประชาชนประสบกนิกรที่ ยังคงรอเข้าแถวรอเพื่อที่จะเข้าไปในบริเวณพื้นที่ด้านในนะครับ
ซึ่งตรงจุดนี้นะครับหากมองไปเนี่ยก็จะเป็นสี่กักเสาชิงช้านะครับแล้วก็ถ้าเลี้ยวขวาไปนะครับก็จะเป็นบริเวณถนนตะนาวซึ่งจุดสุดท้ายที่มีประชาชน ที่มารอเข้าแถวเพื่อที่จะเข้ามาบริเวณจุดคัดกรองบริเวณนี้นะครับก็คืออยู่ตรงประมาณแยกคอกวัวครับซึ่งนั่นก็ถือว่ามีระยะที่ค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับและเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสพูดคุย
มาเข้าแถวรอบริเวณนั้นนะครับ ทุกคนต่างก็บอกว่าถึงแม้ไม่ได้เข้าไปในพื้นที่ชั้นในก็ไม่เป็นไรครับ แต่ขอให้เป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ และขอให้เป็นส่วนหนึ่งในงานพระราชพิธีสำคัญในครั้งนี้ครับ เพราะว่าทุกคนนั้นก็รักพ่อหลวงพ่อหลวงของเราเช่นเดียวกันครับ สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากสะพานช้างโรงสีครับ ครับ ขอบคุณครับ คุณสมศักดิ์ครับ